เอาไปดูนี่ฮะรวมกันแล้วมีพลังแก๊งแว้นสายบุญเนี่ย
เขาบอกว่าไปเจอรถบรรทุกที่ขับปาดกันไป
ปาดกันมาอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายจอดรถแล้วไปล้อมรถบรรทุกคันนั้นไว้ด้วยครับ
ผมไม่ใช่ว่ารถใหญ่เบียดได้หรอก ไม่ใช่ว่ารถใหญ่เบียดใครก็ได้หรอกพี่ เอาแล้วมึงปิดกล้องทำไมอะกูจะรู้
ก็มารถใหญ่แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่มองผมก็เลยถามพี่พี่มีอะไรเปล่า

ผมก็ขี่มาขับมาของผมดีนะพี่
อุ้ย อุ้ยมันโยนรองเท้า น้องถ่ายแจ้งตำรวจขอแจ้งตำรวจ ขอแจ้งตำรวจ
กว่าแล้วพอเยอะมีหลายคนก็เลยใจใหญ่กว่า
คนขับรถบรรทุกครับหลังจากที่มีการขับขี่ปาดกันไปปาดกันมา
บนท้องถนนแล้วรถบรรทุกพ่วงเนี่ยไม่ยอมหลีกทางให้พวกเขา
เหตุเกิดบนถนนสายสามสี่สี่หนองใหญ่ขาเข้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
เจ้าของเฟซบุ๊คชื่อว่านายตะสายฟินเนี่ย
มาโพสต์ลงในกลุ่มระยองแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า
ขอแรงชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแสกลุ่มแว้นสายบุญ
ใครเจอให้แจ้งสพแกลงเพื่อให้ตำรวจติดตามตัว
มาดำเนินคดีครับเหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้ทีนี้ครับ
เรามาฟังฝั่งคนขับรถบรรทุกหน่อยชื่อว่าพี่สารวุฒิอุดร
แกก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ย
ขับรถไปรับของที่สระบุรีกำลังมุ่งหน้ากลับระยอง
แล้วก็มีกระบะอีกคันหนึ่งมาด้วย
ทั้งหมดก็ขับขี่ปาดไปปาดมาเต็มถนนเลยคุณผู้ชมส่วนเขาเองเนี่ยพี่สราวุธเนี่ยแกขับรถใหญ่ก็เลยพยายามออกเลนขวาแล้วมีการบีบแตรเตือนด้วยครับกลัวว่ารถจะชนเอาแต่เชื่อว่าพอบีบแตรปุ๊บมันทำให้กลุ่มแว้นนี่ไม่พอใจ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่ากลุ่มแว้นทั้งหมดอะสิบกว่าคันเนี่ย
หันกลับมามองรถเขาเป็นสายตาอาฆาตมาดร้ายครับ
ก่อนจะจอดรถปิดทางกรูกันเข้ามาล้อมรถเขา
แล้วก็มาหาเรื่องตามคลิปเลยครับ
นอกจากนี้เมื่อสักครู่คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงเหมือนกระแทกรถอะ
กระแทกรถนั้นเสียงนั้นคือหนึ่งในวัยรุ่นครับ
เอารองเท้าแตะที่พี่เขาเหน็บไว้ข้างรถบรรทุกพ่วง
คว่างใส่แล้วรองเท้ามันกระเด็นไปโดนเมียพี่เขาที่นั่งอยู่เบาะข้าง
อันนี้แหละทำให้พี่เขาโกรธเลย
เมียเขาซึ่งกำลังท้องอยู่ด้วยนะกลัวเลยครับ
ล่าสุดทั้งคู่ไปแจ้งความที่ตำรวจสพแกลงแล้วก็สพหนองใหญ่เอาไว้แล้วนะครับ
เพื่อจะขอให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ว่าเราก็ได้ความมาจากฝั่งของคนขับรถบรรทุกอย่างเดียวนะ
ถ้าเป็นไปได้ ฟังกลุ่มแว้นกลุ่มนี้ถ้าอยากชี้แจงเรียนเชิญนะฮะ
อยากฟังเหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ